จำเรื่องราวของคุณพี่แท็กซี่ที่น่าผิดปกติได้บ้าง

แต่ว่าคุณสุภานีตั้งฉายาไว้ให้อะไรนะ
เป็นเทวดาเป็นจิตใจเทวดา

ถูกต้องคุณหลังจากที่เรื่องราวนี้นำเสนอไป
แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์มีการนำไปเผยแพร่ต่อ
มีคนเข้าไปกดไลค์มีคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นหมื่นเลยนะคะ
และพี่สุบินบอกกลับมากับรายการรถประทุกของเรา
บอกว่าหลังออกรายการแล้วก็เรื่องราวเผยแพร่ไปเยอะแบบนี้
คนเรียกใช้บริการแท็กซี่ของพี่สุบินเขาเยอะมากเลย
ใช่และหน่วยงานต่างก็เข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับ
รวมถึงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วย
ไปสำรวจเรื่องของเบี้ยยังชีพของพี่เขา
มีตกหล่นด้วยแล้วก็ต้องจ่ายย้อนหลังให้ด้วย
โดยจากการที่รถปลดทุกข์ของเรานำเสนอเรื่องราว
ของพี่สุบินสามารถหรือว่าแท็กซี่หน้ารูปผิดปกตินะครับ
โลกออนไลน์มีการพูดถึงเนื่องจากใบหน้าผิดปกติ
ทำให้ผู้โดยสารไม่กล้าใช้บริการก็กระทบไปถึงรายได้ของคุณพี่สุบินเขา
แต่จริงตอนเขามาจริงเนี่ย เขาก็ไม่ได้ดูน่ากลัวใดนะ

ก็ดูปกติที่สำคัญใจคุณพี่เขาโอ้โหสุดยอดเลย
ใจดีมากแล้วฮะแล้วเขาก็คิดบวกมากนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมงานรถประทุงเราก็ได้ประสานไปยังนางพัชรีแนวพาณิชย์
ผู้มนวยการศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ลงพื้นที่ไปยังบ้านของพี่สุบินเขาเพื่อช่วยเหลือเรื่องต่าง
จากการพูดคุยเบื้องต้นในขณะนี้พี่สุบินมีอาการชาที่มือและเท้าเช่นเดิมนะครับ
แล้วก็ส่วนสิทธิ์คนพิการและเบี้ยยังชีพตกหล่นมานานกว่า หก เดือนแล้ว
ถ้านับก็หลายบาทอยู่นะ หลายบาทนะฮะผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือสังคมบอกว่า
ทางกระทรวงเองนะครับก็จะประสานไปยังแพทย์อาสาเฉพาะทาง
เพื่อมาตรวจอาการของพี่สุบินที่บ้านว่าอาการชาที่มือและเท้าเกิดจากสาเหตุใด
ส่วนเบี้ยคนพิการที่ตกหล่นไปนั้นทางเจ้าหน้าที่จะติดตามกลับมาให้พี่สุบินทั้งหมด
พร้อมทั้งจัดหาเงินสงเคราะห์ แล้วก็ทุนกู้ยืมให้กับแท็กซี่จิตใจงามคนนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องตามต่อไปก็คือสิทธิ์ นะคะ ของ ความเป็นผู้พิการนะคะนะคะซึ่ง
ซึ่งกระทรวงจะได้ไปติดตามนะคะ ข้อติดขัดนะคะซึ่งซึ่งก็น่าจะอยู่ที่เรื่องทะเบียนบ้านที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะ
ก็ต้องดำเนินการที่จะย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
เพื่อให้สะดวกในการขอใช้บริการนะคะ
ก็จะมีสิทธิ์ในเรื่องเบี้ยคนพิการนะคะ ในเรื่องเงินช่วยเหลือคนพิการ
เงินสงเคราะห์คนพิการแล้วก็ในเรื่อง เงินกู้ยืม
สภาพร่างกายที่ยังไม่เต็มร้อยนักเนี่ยเราก็จะได้ประสานทีมหน่วยแพทย์ชุมชน
เพื่อลงมาเยี่ยมนะคะแล้วก็ประสานให้คุณสุบินได้มีโอกาสทำกายภาพบำบัดต่อเนื่อง
หรือว่ามีการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งจะทำให้สภาพร่างกายฟื้นฟูเร็วขึ้นนะคะ อ่า
คุยกับพัฒนาสังคมเสร็จก็คุยกับพี่สุบิน

รู้สึกดีใจที่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
และขอบคุณผู้โดยสารที่จะโทรศัพท์เข้ามา
เรียกใช้บริการกันจำนวนมากเลย
และพี่สุบินก็ยังขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะครับ

ใช่ค่ะ มีอะไรมาไต่ หลังจากที่หน่วยงานมาช่วยผมเนี่ย
ผมดีขึ้นครับผม ไม่ว่าการผู้โดยสารก็เรียกใช้บริการดีกว่าเก่า
เพราะว่าบางคนก็โทรศัพท์มาให้กำลังใจบางคนก็โทรศัพท์ มาให้ไปรับ
บางทีมันก็อยู่ไกลผมก็ไปรับไม่ได้ผมก็ขอโทษนะครับ
มันไกลมากผมก็ไปรับไม่ได้ว่า บางทีบ้านอยู่ฝั่งธนจะไปให้รับอยู่ปทุมอย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อคืนนี้ผมไปไม่ได้ครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณที่อยากจะใช้บริการผม
ทุกคนที่ใช้บริการผมก็คือคนมีพระคุณกับผม
เห็นไหมพี่สุบินเขาขอบคุณผู้โดยสารทุกคนจริงนะฮะ
รวมถึงคนที่ให้กำลังใจพี่สุบินเขา
ส่วนเรื่องราวการช่วยเหลือพี่สุบินทีมงานรถประทุงเราก็ยังจะตามเรื่องต่อนะครับ
เพราะว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เราเป็นห่วงเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ

การไปหาหมอ พี่สุบินครับถ้าฟังอยู่ตอนนี้ถ้าพี่สุบินดูรายการอยู่อย่าลืมนะฮะ ใช่
ที่เรานัดหมายกันว่าพี่สุบินจะเข้าไปหาหมอบ่อยนะครับ
คุณหมอเขาก็นัดแล้วนะครับแต่พี่สุบินติดปัญหาอย่างหนึ่ง
พี่แกบอกว่าถ้าต้องไปหาหมอในวันนั้นหรือว่าจะต้องผ่าตัดหรือต้องรักษาเนี่ย

เพราะต้องใช้เวลาในการไปรักษาทั้งวัน

แล้วก็เป็นห่วงเรื่องรายได้ที่ต้องมาผ่อนรถบ้างมาดูแลครอบครัวบ้างนะครับ
แต่ยังไงก็ตามเราก็เป็นกำลังใจให้และอยากให้พี่สุวินไปหาหมอ
โดยเฉพาะเรื่องของอาการมือเท้าชาเนี่ย
แต่ว่าทางพัฒนาสังคมเขาจะพาคุณหมอไปหาที่บ้านนี่ อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวทีมงานรถปลดทุกข์ก็จะนำภาพบรรยากาศ
รวมถึงนำข่าวมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแน่นอนค่ะ ครับ ใช่ค่ะ